คุณผู้ชมจำพังฟ้าใส
ลูกช้างป่าเพศเมียวัยสามเดือนได้ไหมคะ

เรานำเสนอข่าวว่าถูกบ่วงในพานรัดขาเกือบขาด

ทีนี้ก็เอามารักษาที่สวนนงนุษย์พัทยา

อาการของน้องก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้น
อุตส่าห์ใส่นวมเท้าอะไรจนน้องเขาเดินได้แล้วนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อคืนน้องหยุดหายใจแล้วนะคะ
คุณผู้ชมนี่ก็กลายเป็นข่าวเศร้าส่งท้ายปีนะคะ
พังฟ้าใสลูกช้างป่าเพศเมียเนี่ย
ที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานไปตรวจสอบ
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาที่ผ่านมา

ติดบ่วงเชือกดักสัตว์ของนายพราน
ในพื้นที่อำเภอแก่งหางแมวที่จันทบุรี

แล้วก็ขาขาขวาด้านหน้าถูกบ่วงรัดจนเกือบขาด
ส่วนต้นขาด้านซ้ายก็เจอรอยเหมือนกับรอยกระสุนปืน

เจ้าหน้าที่ก็พยายามประสานทีมแพทย์เนี่ยมาช่วยเหลือ เอาตัวมารักษามาพักฟื้นที่สวนนงนุชพัทยานะคะ แล้วทีมสัตวแพทย์เนี่ยก็ได้ตัดขาขวาที่ถูกบ่วงรัดจนเกือบขาดเนี่ยออกไปแล้ว แล้วล่าสุดค่ะหนึ่งในทีมสัตวแพทย์
ที่ดูแลพังฟ้าใสเนี่ยนะคะคือนายสัตวแพทย์พระเด็จสิริดำรง
โพสต์เฟซบุ๊กนะเป็นการแจ้งข่าวร้าย
บอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มสี่สิบห้านาที

ทีมงานทุกคนพยายามช่วยยื้อชีวิตน้องเป็นชั่วโมง
สุดท้ายก็ต้องปล่อยวางครับ
พอข่าวนี้ถูกแชร์ไปเนี่ยคนก็มาแสดงความเสียใจค่ะ
เพราะว่าเอาจริงนะก่อนหน้านี้
สัตวแพทย์ที่รักษาก็บอกว่าพังฟ้าสายกินนมน้อย
ท้องเสียไม่มีแรงอาการมันเร็วมาก
ก็ให้น้ำเกลือให้สารอาหารให้ยาปฏิชีวนะ บำรุงไป ครับ
แล้วตอนสายก็ยังมีแรงลุกขึ้นมาเล่นได้
ตอนเย็นก็ค่อยไม่มีแรงอีกครั้งนึงแล้วก็ซึมค่ะ

แล้วตอนกลางคืนก็เลยจัดเวรมีหมอดูแลตลอด
ท้ายที่สุดพังฟ้าใสก็จากไปอย่างสงบ
นะคะนี่ดูแลกันมาเป็นเดือนเลยนะ
เช้านี้ค่ะทางอุทยาน
นำโดยนายรวมศิลป์มานะจงประเสริฐ
ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สอง
แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานทีมสัตวแพทย์
เจ้าหน้าที่สวนนงนุษย์เนี่ยนะคะก็รวมถึงควานช้างด้วย
มาดูศพพังฟ้าใสด้วยความสกเศร้าเสียใจค่ะ
ทางทีมคุณหมอก็บอกว่าหลังจากนำพังฟ้าใสมาฟื้นฟูแล้ว
มีปัญหาเรื่องนมจากแม่ช้างไม่เพียงพอ
ภูมิต้านทานก็เลยน้อยลงเดี๋ยวฟังเสียงคุณหมอหน่อยค่ะ
การบาดเจ็บเนี่ยมันทำให้เกิดภาวะที่ อักเสบมีความเครียดนะครับ
ความเครียดเนี่ยมันก็จะสร้างสารบางอย่างนะครับ
สารพวกนี้มันจะเป็นสารกดภูมิต้านทานในลูกช้าง
เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าบางทีมีการถ่ายท้อง

โอ้โหเนี่ยนะฮะเราก็ติดตามอาการของน้องเขาเป็นประจำนะคุณนะ

หน้านั้นเห็นว่าอาการดีขึ้นเขาลุกมาได้เดินได้นะฮะ
แล้วเนี่ยจากไปแล้วสรุปว่าเป็นโรคทางเดินอาหารล้มเหลวนะคะ
ซึ่งทางด้านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองบอกว่า
ทางอุทยานเนี่ยจะนำพังฟ้าใสเนี่ยไปที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาชีโอน

แล้วก็จะมีการผ่าพิสูจน์ก่อนที่จะฝัง พังฟ้าใสเอาไว้ที่นั่นด้วยนะคะ